มาเผาไฟตีเชื่อมเพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกันด้วยการตีทบ
ซึ่งช่างจะแยกประเภทของเนื้อเหล็กได้เป็นส่วนต่างๆ คือ ส่วนของคมดาบ ส่วนของสันดาบ และส่วนขนาบข้างซ้ายขวา
ด้วยวิธีการตีแบบพับไปพับมานี้ช่างจะเรียกว่าเป็นการตีแบบไล่มนทินหรือไล่สิ่งเจือปน
ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการตีเชื่อมส่วนต่างๆให้ติดกัน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน